ส่วนเรื่องของการลงทุนนะครับนักลงทุนจีนเป็นหนึ่งเป้าหมายที่
รัฐบาลไทยต้องการให้ลงทุนในประเทศไทยมากขึ้นครับธนาคารพาณิชย์ก็ตั้งเป้าจะเปิดสาขาที่จีนครับ
เพื่อดึงดูดนักลงทุนจีนเข้ามาในประเทศไทยครับ
ตั้งอยู่ห่างจากปราสาทนครวัดของกัมพูชาเพียง ยี่สิบ นาที
ครอบคลุมพื้นที่กว่า แปด ไร่ ได้รับการออกแบบให้เหมือนกับอยู่ในสวนเขตร้อนเพื่อความผ่อนคลาย
พร้อมสระว่ายน้ำขนาดใหญ่สามแห่งและห้องพักรับ

ซาร่าโมยาผู้จัดการทั่วไปของรีสอร์ทเปิดเผยว่า
ที่นี่ให้บริการมากกว่าสปา
Typical spa. Here we offer gentle fast and detoxing for people who are stressed. เธอบอกว่าสปาที่นี่เน้นความอ่อนโยน
และการล้างพิษสำหรับผู้ที่มีความเครียด
หรือผู้ที่ต้องการกระชับสัดส่วนของร่างกาย
นอกจากนี้ยังมีการบำบัดทางเลือก

สอร์ทแห่งนี้ยังให้บริการชั้นเรียนโยคะสองครั้งต่อวัน
โดยผู้เข้าพักยังจะได้สัมผัส
กับประสบการณ์การนวดและการบำบัดรักษาอีกหลากหลายรูปแบบ
เปิดเผยว่าชื่นชอบที่นี่มาก
เขาบอกว่าทุกอย่างของสปาแห่งนี้ลงตัว

และให้บริการอย่างเต็มที่ด้วยรอยยิ้ม
ปัจจุบันกัมพูชามีสปาหรือศูนย์บำบัด
เพื่อสุขภาพราว๑๐๐แห่งทั่วประเทศ
แม้จะไม่มีตัวเลขที่แน่ชัดอย่างเป็นทางการ
แต่กลุ่มอุตสาหกรรมสปาก็ประเมินว่า
สปาในกัมพูชาสามารถสร้างรายได้ถึงกว่า หกร้อยห้าสิบ ล้านบาท

จาก หนึ่งร้อยเก้าสิบหก ล้านบาทเมื่อ สิบ ปีก่อน
แต่ในขณะที่สปาหลายแห่งในกัมพูชามีพนักงาน
ที่ได้รับการฝึกอบรมมาเป็นอย่างดี
และใช้ผลิตภัณฑ์ที่ได้รับการรับรอง
แต่พบว่ายังมีสปาบางแห่งที่ไม่ได้มาตรฐาน

ลูกค้าควรเลือกใช้บริการด้วยความระมัดระวัง
โดยนอกเหนือจากสปารีสอร์ทสุดหรูขนาดใหญ่แล้ว
กัมพูชาก็ยังมีสปาขนาดเล็ก
ตั้งกระจัดกระจายอยู่ตามตัวเมือง
ซึ่งลูกค้าสามารถเข้าไปใช้บริการได้ทุกเมื่อ
แฟรงกีปานี่สปาแห่งนี้เสนอความผ่อนคลายระดับสูงสุด

หรือการนวดด้วยหินร้อนเพื่อลดอาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อ
ขณะเดียวกันการเติบโตของธุรกิจสปาลักษณะนี้
ก็ยังเป็นช่องทางในการสร้างงานสร้างอาชีพ

อย่างซกซุดพนักงานนวดศีรษะของที่นี่
บอกว่าก่อนหน้านี้ต้องทำงานอื่นอย่างหามรุ่งหามค่ำ
แต่หลังได้งานในตำแหน่งพนักงานทำความสะอาดบ้านเจ้าของสปา
เพียงสองปีต่อมาเธอก็ได้รับการเลื่อนตำแหน่ง

และได้รับการฝึกอบรมจนเป็นพนักงานนวดในที่สุด
ส่วนที่นี่คือโบเดียสปาตั้งอยู่ไม่ไกลจากแม่น้ำสายสำคัญของกัมพูชา
และเลือกใช้ผลิตภัณฑ์สปาที่มีส่วนผสมจากธรรมชาติหลากหลายชนิด
พร้อมวางจำหน่ายภายใต้ชื่อแบรนด์ของตัวเอง
พนักงานของสปาแห่งนี้เปิดเผยว่าโบเดียสปามีบริการนวดแผนโบราณ
นวดน้ำมัน ขัดผิว ขัดหน้า ทำเล็บและแว็กซ์ขนอย่างครบครัน
ซึ่งผลิตภัณฑ์ทั้งหมดของสปาก็ทำมาจากธรรมชาติทั้งสิ้น
โดยผู้ใช้บริการสามารถเลือกน้ำมันนวดหรือโลชั่นที่สปาผลิตขึ้นเอง
เพื่อให้เหมาะกับสภาพผิวและความต้องการได้
แต่ที่ได้รับความนิยมมากก็คือผลิตภัณฑ์ที่ทำจากกระดังงา
ซึ่งจะช่วยเรื่องความผ่อนคลาย รวมถึงน้ำมันจากเปลือกยูคาลิปตัส
ซึ่งจะช่วยเรื่องการหมุนเวียนเลือดให้ดีขึ้น ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน
ที่คุณผู้ชมได้ชมไปเป็นเรื่องของเทรนด์ธุรกิจสปาที่กัมพูชานะครับ
ตอนนี้กำลังเกิดขึ้นเป็นดอกเห็ดนะครับแล้วก็มีการแข่งขันกันเรื่องของการเสนอบริการการนวดให้กับนักท่องเที่ยว
ต่างชาติไปเที่ยวที่กัมพูชาเพิ่มมากขึ้นเป็นอีกหนึ่งธุรกิจครับ
กำลังแข่งขันกับประเทศไทยซึ่งไทยเองต้องปรับตัวกับเรื่องนี้ด้วยนะครับ